เหตุการณ์ระทึกกันก่อนที่มุกดาหารมีนักท่องเที่ยวเป็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไปเล่นน้ำตกแก่งโพ
ตอนเล่นน้ำตกอยู่ฝนมันตกฝนมันตกมันมีน้ำป่าหลากมาแล้ววัยรุ่นคนนี้โดนน้ำตกเนี่ยพัดจากข้างบนลงมาข้างล่าง
แล้วขาเขาไปติดที่โขดหินแล้วน้ำกำลังพัดนะเพื่อนพยายามดึงแขนแล้วนะจะรอดไหมไปดูครับ ค่ะ
คุณผู้ชมดูน้ำ ดูสีของน้ำตกแก่งโพที่มุกดาหารที่นี่ คือมันแดงแล้วใช่ไหม น้ำแรงคุณ น้ำป่า ใช่ค่ะ
คือน้ำป่าแล้วดูมันไหลมาแล้วน้องคนนี้อายุสิบเจ็ดปีเขาถูกน้ำพัดจากข้างบนมาใช่ไหม
แล้วขาไปติดโขดหินตรงนี้ร้องช่วยด้วยช่วยด้วยคือเพื่อนก็ดึงได้แค่แขน
คือขาเอาออกไม่ได้
ทำยังไงดีนะฮะคุณผู้ชมนี่คือภาพเหตุการณ์ประทึกบ่ายเมื่อวานนี้เลยนะ
ท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเขาไปเล่นน้ำน้ำเรียกว่าน้ำตกแก่งโพที่บ้านนาหินกองตำบล
กกตูมที่อำเภอดงหลวงมุกดาหาร
ระหว่างเล่นเล่นอยู่นั้นโอ้โหฝนมันตกหนักไง
พอต้นน้ำมันมีฝนตกหนักใช่ไหม

เป็นน้ำป่าแล้วมาเร็วมาแรงสีแดงขุ่นเข้มแบบนี้
เพื่อนก็พากันหนีขึ้นฝั่งก่อนแต่

คนนี้นะอายุสิบเจ็ดปีเขาหนีไม่ทัน เออน้ำพัดมา พัดมาไหลลงมาข้างล่าง ไม่ทัน
พอไหลมาตรงนี้คือน้องก็พยายามตะเกียดตะกายเนอะแล้วขาไปติดที่ซอกหินตรงนี้คุณผู้ชม
เพื่อนที่อยู่บนบกนะวิ่งตามวิ่งตามมาแล้วก็มาดึงแขนเอาไว้
เพื่อไม่ให้ร่างจมหายไปแต่พอดึงแขนมันเอาตัวขึ้นไม่ได้
เพราะว่าขาน้องติดอยู่ถ้าดึงหนักมากแล้วก็จะเจ็บ
แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ทันการน้ำมันก็มาแรงอีก
ถ้าไม่ดึงก็เดี๋ยวจะพัดจมหายไปอีกทำยังไงดี
ก็ต้องดึงแบบนี้ระหว่างนั้นก็โทรหากู้ภัย
ชาวบ้านมาช่วยกู้ภัยมาช่วยกันนะฮะ

กว่ากู้ภัยจะปฏิบัติการกระเทาะหินทำอะไรต่ออะไรได้เนี่ยนานมากเลยนะฮะ

ชั่วโมงสุดท้ายคุณผู้ชม

พอช่วยกันอยู่ห้าชั่วโมงค่อยกระท้อกระเทาะเอาขาออกมาได้เป็นผลสำเร็จครับ
สุดท้ายต้องดามดามขาเอาไว้เลย
เพราะว่าถูกก้อนหินทับแล้วมันไม่แน่ใจว่าขาน้องหักหรือเปล่า

นะฮะเบื้องต้นคุณหมอแจ้งว่าขาไม่ได้หัก

แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลโอ้โห

ใช่ค่ะช่วงนี้คือเขาฝนตกลงมา

แต่น้ำป่าจะมาหลังจากที่ฝนตกหนัก
ประมาณ สองถึงสาม วัน เพราะเขาใช้เวลาเดินทาง

ต้องระวังสังเกตสีของน้ำด้วยนะคะ